ขั้นชกต่อยแบบนี้ครับ

คนหนึ่งตัวใหญ่กว่าผมสั้น
อีกคนหนึ่งผมยาวเสื้อแขนยาวสีส้มแดงนี้นะครับ

จริงแล้วก็ผิดอาญาทั้งสองฝ่ายใช่ไหมฮะ

เพราะว่านี่ก็สมัครใจกันทะเลาวิวาสครับ

หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มแห่งหนึ่ง
คนผมยาวเนี่ยที่ใส่เสื้อคลุมสีแดงนะครับ
กดน้ำแล้วนั่งอยู่ในร้าน
เขาบอกว่าจะมานั่งตรงนี้ไม่ได้นะ

ก็เลยเถียงกันแล้วนัดกันออกมาเคลียร์นอกร้าน

พอเปิดปั๊บอีกฝ่ายก็โต้กลับทันที
สวนกันไปสวนกันมาหลายหมัดเลยครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

วันนั้นเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ

ไปนั่งข้างนอกดีไหมแม่บ้านเขาทำความสะอาดไม่ได้คุณ
ปรากฏน้องเขาตอบกลับมาด้วยอารมณ์เหมือนกับมีน้ำโหหน่อยฮะ
กูจะลุกแล้วไง มึงมองหน้ากูทำไม
แล้วมึงยืนค้ำกูทำไมคือขึ้นมึงขึ้นกูแบบนี้
ก็เลยออกไปนอกร้านครับแล้วไปทะเลาะกัน
ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเอามือจิ้มที่หน้าคู่กรณี
เพราะอีกฝ่ายพูดจาไม่ดีใส่ก่อน
ทำไมทำไมต้องขึ้นมึงขึ้นกูแล้วพูดจาดีไม่ได้เหรอ
นอกจากนี้ฝั่งนู้นเขาเปิดฉากต่อยใส่ผมก่อน
แล้วในมือเขาเหมือนมีกุญแจด้วยฮะ
เหมือนพอกำกุญแจไว้พอต่อยปั๊บมันจะยิ่งอันตราย
แล้วแผลมันเจาะเข้าไปที่บริเวณปีกจมูกตรงนี้
จิ้มให้ดูแบบนี้ครับจมูกเลือดออก
ยอมรับตอนนั้นโมโหก็เลยสวนกลับไปตามคลิปเลยครับ
แล้วที่มีข่าวออกไปบอกว่าผมไปรังแก่เขาก่อน
ยืนยันว่าไม่จริงขอความเป็นธรรมด้วยครับ
คลิปมันก็ลงไม่ไม่ไม่ถูกหรอก

ไม่ได้เจอตัวผมไงมันก็ไปลงว่าผมทำมันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผมไปบอกเขาดีแต่ทีนี้เขามาพูดว่า
กูจะลุกแล้วไง มึงทำไมแล้วมึงยืนค้ำหูทำไมมองจ้องหน้ากูทำไมอืม
พูดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่อะพี่รู้สึกไง อืม
มันก็เลือดกว่าปากเหมือนกันเพราะผมก็ทำเยอะแต่
ผมโมโหตอนที่ว่ามันผมก็ไม่รู้ว่ามันถือ
ถือ ถือกุญแจรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เพราะมันโจ้งจังหวัดโจ้
เนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงจมูกผมก็ได้ ได้ได้

แล้วทำไมตามภาพลูกศรสีแดงชี้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ตอนแรกข้อมูลออกมาบอกว่าเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อต่อยตีกันกับรายเดอร์
แต่พอสุดท้ายทีมข่าวตรวจสอบล่าสุดเนี่ยข้อมูลเพิ่งได้มาเลยอ้าวไรเดอร์เหมือนกันทั้งคู่
แต่ไปเกิดเหตุการณ์ในร้านสะดวกซื้อคนตอนแรกเข้าใจผิดกัน
แก้ไขข้อมูลตรงนี้ก็แล้วกันว่าเป็นรายเดอร์ทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ฝั่งของพี่คนที่เขาบอกว่าทางนู้นเริ่มผมก่อนเอามือที่ต่อยแล้วมีกุญแจด้วยเนี่ย
เหตุการณ์นี้ยังไม่ทันได้ไปแจ้งความนะครับยังไม่ทันได้ไปแจ้งความ
หลังเกิดเหตุตกลงกันแบบลูกผู้ชายอ้าวลูกผู้ชายเหมือนกันต่างคนต่างไม่เอาเรื่อง
จบตรงนั้นฮะเขาบอกแบบนี้ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเปลี่ยนใจขึ้นมา อ๋อ
จะมีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงเพิ่มเติมยังไงนะฮะ